หวานกันบ้างดีกว่า พูดแล้วฉันก็แบบฉันเขิน โอ้ยเขินเหรอ
แล้วนะคะใบเฟิร์นกับนายคุณผู้ชมค่ะลงรูปคู่สักทีนะคะรูปคู่เนี่ยเลยนี่ดิฉันชอบมาก
คุมดีนะเห็นอะไรไหนในรูปคู่ช่วงแขนเค้ามันหนาวแม่งก็ต้องก่อกันนิดนึง
ตำนานสิ้นสุดทางเพื่อนได้ให้ได้ฟินกันแล้วนะจ๊ะ
เมื่อคืนนี้ค่ะทำเอามดไต่หน้าจอมือถือกันทีเดียวเลยคุณผู้ชม
สาเหตุก็มาจากนางเอกดังใบเฟิร์นพิมชนกแล้วก็นายนภัสเนี่ย
เขาพร้อมใจกันโพสต์ภาพคู่ภาพแรกทริปลอนดอน
ที่แฟนคลับเขาเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่นะจะได้เห็นภาพคู่
หลังเปลี่ยนสถานะสิ้นสุดทางเพื่อนเปลี่ยนเป็นคนรู้ใจสักที
ซึ่งหนุ่มนายเนี่ยเขาเลือกภาพคู่ที่ยืนอยู่กลางแม่น้ำ
วิวม้าหมุนเป็นฉากด้านหน้า
และที่ต้องโฟกัสมากกว่าวิวก็น่าจะเป็น
สาวใบเฟิร์นที่อยู่ข้างนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
เออเลิศอยู่นะ
มีโมเมนต์แบบแนบชิดให้ได้ฟินกันด้วยนะคะ

ไปดูฝากสาวใบเฟิร์นกันบ้างนะคะ
ไม่ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยต้องรอนานเลย
รู้ใจไม่ต่างกันเพราะก็เสิร์ฟภาพคู่ที่ฟินสมการรอคอยเลยนะคะ
สาวใบเฟิร์นเนี่ยเลือกอวดภาพโมเมนต์น่ารักกับหนุ่มนาย
ด้วยความคิวจริงค่ะเป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยนั่งด้วยกันพร้อมถือไอศครีมแท่งโปรดแบบนี้
แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตละลายค่ะก่อนไอศครีมก็คงจะเป็นสายตาทั้งคู่คุณผู้ชม
เหล่าคนดังในวงการเนี่ยพร้อมใจเข้ามาแซวเข้ามาโหเข้ามาฮิ้วกันใหญ่เลยนะคะ

ซึ่งภาพคู่นะที่ทั้งนายแล้วก็ใบเฟิร์นโพสต์นะแฟนคลับเนี่ยเข้าไปกดไลค์
คุณผู้ชมดูตัวเลขเลย

กดเป็นล้านทะลุล้านไปเลย

คอมเมนต์หลักพันเราก็ว่าอ่านกันตาแตกแล้วนะ

ว่าเลยข่าวนี้ลงเพจบันเทิงไทยรัฐเมื่อคืนคนกดไลค์เพียบเลยอะ
ขนาดเพจบันเทิงไทยรัฐไม่ไม่ใช่เพจเขาเองนะ
ว่าแล้วก็ฝากติดตามเพจบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ

ขอบคุณมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถัดมาอีกคู่หนึ่งละกัน
คู่นี้หวานข้ามประเทศไม่แพ้กันค่ะ

หวานจากสองคุณเนี่ย

ซึ่งสาวปุ๊กลุ๊กค่ะโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มไม้

ทั้งคู่นะกำลังนั่งแบบปิ๊กเนค
อยู่ในสวนสาธารณะแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นโมเมนต์คู่รักที่ใช้เวลานั่งจิบกาแฟ
จิบกาแฟกันไปพูดคุยกันไป
ท่ามกลางสายลมแสงแดดและสองเรา
ฟิลได้พี่แจ๊คเราก็ทำแบบนี้ได้

วนรถไฟเนี่ยแถวออฟฟิศเราจตุจักร
ฟิลได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมได้

ลงพล็อปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบตะกงตะก้าอะไรอย่างเงี้ย